จะพาไปดูน้ำจิตน้ำใจคนบันเทิง
ในสถานการณ์โควิดระบาดหนักแบบนี้
ไม่เคยหมดเรื่องน้ำใจนะคะ
อย่างอาจารย์ไข่มารีหัวหน้าคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดค่ะก็ไปช่วยเหลือนะคะ
จับมือกับศิลปินอีกมากมายเลย
ไม่ว่าจะเป็นนางหงาคารวานนะคะพี่แอดคาราบาล
เอกชัยศรีวิชัยแล้วก็อาจารย์ภัยยับคำพันธ์ค่ะ
จัดทำโครงการทาน้ำใจภัยโควิด สิบเก้า
อย่าสิ้นหวังยังมีเรามนต์พระและเสียงเพลงจ้ะ
ได้ทำการมอบเตาเผานะคะที่ได้มาตรฐาน

พร้อมบริจาคน้ำมันถวายวัด
สำหรับเผาศพนะคะผู้ป่วยโควิดด้วย
ถุงซิปบรรจุศพอันนี้ก็สำคัญ
แล้วก็ให้อาสาสมัครนะกู้ภัยด้วยนะคะ
นอกจากนี้นะคะอาจารย์ไข่มาริโฮน่าเนี่ย
ยังบอกอีกว่าเตรียมจัดกิจกรรมดนตรีเปิดหมวกค่ะ
เพื่อเปิดรับบริจาคนำเงินไปช่วยเหลือพี่น้องศิลปิน
นักดนตรีที่เจอพิษโควิดเล่นงานอีกด้วย
ส่วนรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของอาจารย์ไข่มาริโฮน่า
ในช่วงนี้เองเนี่ยก็คือการไลฟ์ขายของค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไส้อัวคั่วกลิ้งไตปลาแห้ง

นอกจากจะไลฟ์ขายของแล้วนะคะ
อาจารย์ไข่ค่ะยังมอบความสุขทางเสียงเพลงด้วย
คือระหว่างไลฟ์เนี่ยนะก็เป็นกำลังใจให้กับลูกค้าด้วยนะคะ

เห็นไหมบอกแล้วเมื่อวานนี้เราทำสกรูปไปอะไรนะ
เป็นขายของด้วยร้องเพลงด้วยแบบนี้นะคะ
เรียกว่าน้ำจิตน้ำใจของคนบันเทิงไม่มีหมดเลยจริงนะคะ